คุณผู้ชมคะมาหาคำตอบกันหน่อยค่ะว่าตกลงแล้วคุณครูท่านนี้เสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะ
คุณครูเนเป็นผู้หญิงนะคะอายุสี่สิบปีสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่ฉะเชิงเซาแล้วก็อยู่บ้านพักที่นั่นที่ฉะเชิงเซา
ครูเนไม่ไปทำงานตั้งแต่เมื่อวันครูที่ผ่านมาค่ะสิบหกมกราคมเพื่อนๆก็ติดต่อไม่ได้ถามหาญาติญาติก็บอกว่าติดต่อครูเนไม่ได้ไปหาถึงบ้าน
ก็เลยใช้กุญแจสำรองเปิดเข้าไปดูในบ้านเมื่อวันที่สิบแปดมกราคมครูเนกลายเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
แล้วก็มีรอยเท้าใครก็ไม่รู้อยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรสภาพศพก็คือไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยมีเลือดออกมาจากจางช่องคลอดด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งนะคะแต่คาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว
ไปชี้จุดต่างในบ้านเพื่อขอข้อมูลว่าวันเกิดเหตุ
ก่อนตำรวจไปถึงบ้าน ญาติไปที่บริเวณไหนของบ้านบ้าง
ไปตรวจลายนิ้วมือหาบุคคลที่สามนะคะ
เพราะว่าก่อนที่ตำรวจไปถึงมีญาติญาติมีเพื่อนที่ไปตามหา
คือไขประตูสำรองไขกุญแจสำรองเข้าไปแล้วไง
ก็ไม่รู้ว่าลอยนิ้วมือลอยเท้าอะไรเนี่ยมันเป็นของญาติหรือเป็นของเพื่อน

แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านด้วยนะคะ

พ่อของครูเนผู้เสียชีวิตบอกว่าให้ตำรวจดำเนินการไปค่ะ
แล้วพ่อเองก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรกับทีมข่าวนะคะ

ตำรวจทั้งหมดนะฮะ ได้ขอไม่ให้ข้อมูลใดๆพอออกข้อมูลมันออกไปแล้วลูกผมเสีย
นางสาวเบนจาชลังสุดอายุหกสิบเก้าปี
เป็นครูของครูเนผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็บอกว่าครูเนเป็นลูกศิษย์สอนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม
เป็นคนน่ารักเป็นคนมีระเบียบ
เชื่อว่าครูเนอาจจะถูกฆาตกรรม
อันนี้คุณครูของครูเนเขามองแบบนั้นนะคะ
เพื่อนบ้านก็บอกว่าครูเนยอยู่บ้านคนเดียว
ไม่ค่อยมีคนมาเยี่ยมเยี่ยนที่บ้าน
สองสามวันก่อนพบศพครูเน
บ้านของครูเนก็เปิดไฟตลอดเวลาแต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลืออะไรเลย
แบบเสียคุณครูไปเราก็เสียใจกุญแจบ้านหายไปอีกแล้วทีนี้มันก็มา
คนที่นั่นออกไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าฆาตกรรมหรือเปล่า
แต่มีล็อกกุญแจคนตายจะไปล็อกกุญแจข้างนอกได้ยังไง
อืมเรามาลำดับเหตุการณ์ดูกันหน่อยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยก็คือต้องย้อนไปตั้งแต่เมื่อวันครูที่ผ่านมา
พระฤหัสบดีที่สิบหกมกราคมช่วงห้าทุ่ม
ครูเนโทรศัพท์คุยกับแฟนแฟนเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ
หลังจากนั้นเที่ยงคืน แฟนของครูเนติดต่อครูเนไม่ได้เลยคือหลังเที่ยงคืนของคืนวันพฤหัสบดีที่สิบหกมกราคมอะค่ะ
เช้าวันถัดมาครูเนก็ไม่ไปทำงานเพื่อนที่ทำงานก็พยายามติดต่อ
ติดต่อไม่ได้ สิบแปดมกราคมเพื่อนไปหาถึงบ้านเลยนะคะ
คิดว่าครูเนยอาจจะป่วยหรือเปล่านอนอยู่บ้านหรือเปล่า
พอไปถึงบ้านบ้านปิดประตูใส่กุญแจล็อกจากด้านใน
ตะโกนเรียกครูเนไม่มีเสียงตอบรับ ก็เลยโทรศัพท์ไปหาแม่ของครูเนค่ะ
แม่ของครูเนอยู่ที่จังหวัดชนบุรีถามว่าเออครูเนกลับไปบ้านหาแม่หรือเปล่า
แม่ติดต่อครูเนบ้างไหมแม่บอกว่าครูเนไม่ได้กลับไปบ้าน
พ่อแม่ก็เลยตกใจนะคะ ก็เอากุญแจสำรองมาแล้วก็มาเปิดบ้านกันครับ
พอเปิดบ้านเข้าไป เจอรอยเลือดตอนแรกนึกว่าเป็นรอยเลือด
เป็นทางยาวเลยค่ะ พอขึ้นไปชั้นสองที่ห้องน้ำ
พบศพครูเนสภาพนอนหงายมีผ้าขนหนูคลุมอยู่ในสภาพที่หลุดลุ่ย
น้ำลายฟูมปากนะคะแต่ไม่มีร่องรอยการต่อสู้อะไรเลย
พ่อก็เลยเอาผ้าขนหนูคลุมตัวลูกสาวเอาไว้เพราะว่าลูกสาวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไร ครับ
หลังจากนั้นโทรแจ้งตำรวจค่ะหมายความว่ามีครอบครัวแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนเข้าไปในบ้าน
ที่เป็นจุดเกิดเหตุก่อนก่อนที่ตำรวจจะเข้าไป
พ่อกับแม่ของครูเนก็เลยให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วลูกเนี่ยแข็งแรงนะ แต่ที่โต๊ะกินข้าวชั้นหนึ่งเจอยาคลายกล้ามเนื้อซึ่งก็ไม่รู้ว่าครูเนกินไปวันไหน
ไปเยอะขนาดไหน ตอนนี้ครูเนกำลังเรียนต่อระดับปริญญาเอกด้วย เพื่อนก็เลยบอกว่าครูเนเครียดนะ
สาเหตุอาจจะเกิดจากความเครียดความนอนน้อยหรือเปล่า
เพราะครูเนอ่านหนังสือหนักนะคะเครียดนอนน้อยด้วย
แล้วผลชนะสูตรก็บอกว่าสาเหตุการเสียชีวิตของครูเนก็คือ
การไหลเวียนโลหิตและการหายใจล้มเหลว
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอะไรเลย
นี่ค่ะก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้สองอย่าง

ก็บอกว่าอาจจะเป็นโรคส่วนตัวหรือเปล่า
ประจำตัวหรือเปล่าแล้วก็นอนน้อยเครียดด้วย
ผู้กำกับสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่า
รอยเลือดที่ญาติญาติบอกว่าเนี่ยโอ้โหรอยเลือดเป็นทางยาวเลย
เอากุญแจสำรองไขเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เลือดนะคะ
เป็นน้ำลูกพรุน หกเปื้อนที่พื้นนะคะ ครับ
แล้วชนะสูตรศพแล้วไม่มีร่องรอยการต่อสู้การทำร้ายร่างกายอะไรเลย
แล้วที่บอกว่ามีเลือดที่ช่องคลอดเนี่ยค่ะ
คือประจำเดือนของครูเนผู้ตาย
ไม่ได้มีร่องรอยการข่มขืนไม่มีคราบอสุจิอะไรนะคะ
ตายที่นี้ไม่ได้เกิดจากการประทุษร้ายนะครับ
ก็ส่วนจะเกิดจากอะไรนั้นจะแพ้อาหารแพ้ยาหรือจะอะไรนั้นเนี่ย
เขาก็ยังยังยังยังยังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจพิสูจน์ไปถึงจุดนั้นอีกครับ

ผมก็ถามเขาเหมือนกันผมก็ถามในประเด็นเหล่านี้เหมือนกัน
ประเด็นที่ที่สังคมข้องใจผมเองก็ข้องใจนะครับ
ก็สอบถามกันไปเขาก็บอกไม่มีไม่มี
ผ้าขนหนูเนี่ยพบสองผืน ซึ่งเป็นปกติของผู้หญิงเวลาอาบน้ำก็
หลายคนก็ใช้แบบนั้นผ้าขนหนูผืนใหญ่กับผืนเล็ก
ครับก็เป็นแบบนั้นฮะสองผืน ไม่ได้มีรัดคอ อืมซึ่ง
ตอนที่เป็นข่าวตอนแรกบอกว่ามีผ้าขนหนูรัดคออยู่ผืนนึง
อีกผืนนึงเนี่ยคลุมศพเอาไว้ตั้งแต่ศีรษะจนถึงขาอืม
ทางบ้านก็เลยบอกว่าผ้าขนหนูที่คลุมศพเอาไว้คือคุณพ่อเป็นคนไปคลุมให้
เพราะว่าสภาพศพของครูเนคือเปลือยกาย
ส่วนผ้าขนหนูที่คอเป็นเหมือนผ้าขนหนูผืนเล็กที่ผู้หญิงชอบใช้เช็ดผมอะไรแบบนี้ค่ะ
มันก็พาดอยู่ที่คอไม่ได้เป็นการรัดคออันนี้ตำรวจบอกนะคะ
แต่ปัญหาก็คือมันยังมีข้อสงสัยที่มันยังไม่แบบเออร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันไม่ใช่ฆาตกรรม
หนึ่งคือมีรอยเท้าอยู่ในบ้าน

ตามตัวบ้านด้านนอกหลังคานี่เห็นไหม
เนี่ยมีรอยเท้าโทรศัพท์ของครูเนผู้ตายหายไป

กุญแจบ้านเนี่ยคือกุญแจที่อยู่ตรงรั้วถ้ารั้วประตูบ้านเนี่ยจะเห็นว่าล็อกจากด้านนอก

แต่ว่าข้างในเนี่ยประตูข้างในบ้านเนี่ยเขาล็อกข้างในอันนี้รอยเท้าเห็นไหม

ทีมข่าวของเราก็เลยเข้าไปดูนะคะ จริงจริงแล้วที่บ้านหลังเนี้ยเพิ่งมีการต่อเติมหลังคา

หลังคาที่ต่อเติมก็คล้ายกับหลังคาของบ้านคนที่อยู่ติดกันของนายถนอม

จากการตรวจสอบหลังคาที่เป็นสังกษีของทั้งสองบ้านนี่มีรอยเท้าทั้งสองบ้านเลย

บ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านของนายถนอมบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่ยังไม่ได้ขายก็มีรอยเท้าเหมือนกัน

ก็เลยไม่รู้ว่ารอยเท้าที่อยู่บนหลังคาของบ้านครูเนผู้ตายบ้านที่ไม่มีคนอยู่กับบ้านของนายถนอมที่อยู่ใกล้ๆกันเป็นรอยเท้าช่างหรือเปล่า
เพราะว่าเพิ่งมีการต่อเติมหลังคาบ้านแล้วรอยเท้ามันอาจจะยังอยู่

หรือเปล่านะคะเป็นการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ส่วนเรื่องโทรศัพท์ของครูเนที่หายไป

กุญแจบ้านของครูเนที่หายไปเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ใช้เครื่องตรวจจับโลหะยังไม่เจอเลย

ประตูล็อกจากด้านในนะคะ
แล้วก็มีรอยเท้าบนหลังคาอย่างที่ให้ได้ดูภาพไป

คือที่คุณครูของครูเนสงสัยก็คือประตูรั้วข้างนอกใช่ไหม

ว่าเอ๊ะทำไมถ้าคนอยู่ในบ้านทำไมคล้องจากข้างนอก
แต่ถ้าฟังจากชาวบ้านบอกเนี่ย
จะบอกว่าครูเนปกตินอกจากรถยนต์แล้วก็มีจักรยานยนต์ ใช่

ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะมีประตูเล็กในการเปิดเข้าออกด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ส่วนเรื่องรอยท้องรอยเท้าของช่างก็ไม่ยากครับ

เขาปีนสามบ้านสี่บ้านหรือว่าเขาปีนบ้านเดียวอะไรยังไงนะครับ